ยังอยู่กับผมตะครับผมสวัสดีครับ

ครับผม อ่า อี พี นี้ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า พี่บอย
ถ้าใครเห็นปกแล้วก็ น่าจะรู้ว่าเป็น Kylian Mbappé นะ ใช่ ครับ
พี่บอยเรียกว่าอะไรนะ อัจฉริยะลูกหนังคนต่อไป

ดูแล้วมันไม่มีนักฟุตบอลคนไหนที่ที่จะเทียบชั้นเป็นแบบ
หรือว่าโรนโดคือจริงจริงมันก็มีคนหนึ่งผมว่า
ในเวลานี้ที่มองเห็นนะครับแล้วก็อีกคนก็อาจจะน่าจะมีโอกาสก็คือ
คนนี้ก็น่าสนใจครับ วาลาโฮวิชก็ ค่อน ข้างอายุ น้อยด้วยแล้วก็ อ๋อ อ่า อ่า อ่าอ่า
ตัวใหญ่วิ่งเร็วแข็งแรงอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน อืม ก็ next
สตาร์ก็จะ เป็น สาม กองหน้า แต่ ตอนนี้เหมือนยัง ยังไม่ไม่ได้เฉิดฉายมากนัก
แต่วาลาวิชก็ค่าตัวแพงนะครับตอนที่ย้ายไปจาก
ยี่สิบสอง พูดง่ายๆก็คือ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยในตอนเนี้ยก็คือเดือนกุมภาเนี่ย เขาสามารถที่จะไปเจรจากับทีมนอก ฝรั่งเศสได้
แต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอืมยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับอ่า
หลังจากนั้นเขาก็จะมีอิสระในการพูดคุยนะครับ
ด้วยสถานการณ์ดูแล้วน่าจะไม่อยู่แน่ๆ ครับ
ใช่คือถ้าจะอยู่ผมคิดว่าเขาน่าจะต่อสัญญาไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
คือคงไม่ยืดเยื้อหรือลากฉุดกระชากลากถูมาจนถึง กุมภาพันธ์

เป็นเพราะว่าฟุตบอลของลิกเอิงมันไม่ใช่เป็นฟุตบอลระดับสูง

คือโอเคอาจจะมีอุบัติเหตุทางฟุตบอลเกิดขึ้นได้แน่นอน

แม้ว่าซีซั่นที่แล้วอาจจะเป็นริวที่เป็นแชมป์ก็จริง

ก็คือว่าถ้าเราดูบรรดานักเตะที่คว้าบรรลงดอไปอะครับ
ถ้าไม่นับเรโอเนเมซี่ในปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย
เมซี่ได้ได้บรรลงดอก็จริงแต่ว่า
ถามว่ามันใช่ไหมจริงมันก็ไม่ใช่
ถ้าเราย้อนกลับไปดู เรื่อยเลยครับ อ่าใช่ ใช่
ก็จะเห็นได้ว่านักเตะที่คว้าบรรลงดอร์ก็คือ
โรนันโดลูก้าโมดริชใช่ไหมครับ
เมซี่ซึ่งสามคนนี้ก็เล่นในสเปนหมดเลย
ไม่มีนักเตะจากลีกเอิงที่ได้รางวัล
ในช่วงในช่วงแบบสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มี
ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่อาจจะทำให้
เขามีความฝันเหมือนขายตรงเลย
ก็คงไม่ต้องเดาครับว่าเขาชอบใครแล้วเขาอยากจะเป็นใครใช่ เพราะฉะนั้นถ้าแบบ
ที่จริง แต่ตัวเขาก็ไม่ได้ไม่ได้อ่าเขาเรียกอะไร ตัวเขาไม่ได้ไม่ได้เล่นตำแหน่งเดียวกันขนาดนั้นถูกปะ

เขาเล่นได้หมดครับแต่แค่ว่าตำแหน่งของเขาคือตำแหน่งทางนี้
ทางตัวลุกทางด้านซ้ายนะครับแต่ก็บางทีก็เห็นเขาก็สยับสลับแบบไปยืนทางขวาได้อะไร
เพราะว่า ฟุตบอลมันสามารถที่จะโลเทสตำแหน่ง ตามความเหมาะสมของจังหวะ อะไรตรงนี้ได้อยู่แล้ว
จริงก็เหตุผลก็ค่อนข้างเข้าใจง่ายก็คือเด็กอายุสิบสามปีนะครับ
จะย้ายจากฝรั่งเศสไปอยู่สเปนผมว่ามันก็ ก็เร็วเกินไปนะครับ
เท่าที่รู้ก็มีเชลซีด้วยนะครับเท่าที่รู้ก็มีเชลซีด้วย อืม นะครับ อ๋อ
อย่างที่เรารู้กันดีครับก็คือว่า
ทำให้คนคนหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวยง
เขาได้แต่อุทานครับบอกว่านี่มันเปเล่ชัด

แล้วก็ยืนยันคำเดิมว่าแบบจนถึงปัจจุบันเนี่ย

เขาก็อยู่ในระดับท็อปมาตลอดนะครับ
จนตอนนี้ครับเขาอายุยี่สิบสามปีครับ
การพัฒนาตัวเองครับแล้วก็การสร้างแรงจูงใจ
ให้ตัวเองมีความกระหายในการเล่นฟุตบอลระดับสูงต่อไป

มีส่วนร่วมแล้วก็ความรับผิดชอบต่อทีมมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับ
โดยที่เรื่องของฝีเท้าเรื่องของจังหวะการวิ่งพละกำลัง

เขาก็แหวกไปยิงแล้วหนีทุกคนเลยหนีมิลิเตาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ยิงผ่านมือตัวเข้าไป
ความยืดหยุ่นของร่างกายเขาก็อยู่ระดับที่สุดยอด
ตอนนี้โลกฟุตบอลมีตัวแทนที่สมบูรณ์ถูกต้อง
ครับ คราวนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนสงสัยครับว่า
เลยก็ว่าได้นะครับ เรื่องนี้ผมไปเจอมาโดยบังเอิญครับ อ่าอ่าอ่า
อันนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออ่านภาษาฝรั่งเศสถูกต้องมากน้อยแค่ไหน
ซึ่งเป็นสำนัก ข่าวชื่อดังสถานีโทรทัศน์ชื่อดังในประเทศฝรั่งเศส นะครับ อืม อืม
เดี๋ยวจะอธิบายอย่างละเอียดก็คือว่า
ครั้งหนึ่งครับในช่วงที่ทำสารคดีด้วยกันเนี่ยนะครับ
ไม่ไม่น่าจะใช่ภาคยี่สิบสองไม่น่าจะใช่ภาคยี่สิบสองน่าจะเป็นยี่สิบเอ็ดยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย

ครับ ก็คือเกมบาส ใช่ใช่ บาสเกตบอล
แพ้ขาดลอยครับโดนทุบเละเทะเลยครับ
เดี๋ยวถ้าผมพร้อมผมจะโทรไปหาคุณนะครับเวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ครับ

เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะคือโอเคเอ็มบาเป้อาจจะไม่ได้เล่นเกมนี้มาสัปดาห์เดียว
แต่เขาใช้เวลาแค่หนึ่งสัปดาห์ในการที่จะแบบบูสต์ตัวเองขึ้นมาอะไรแบบนี้มัน

มาเป้ก็ตอบว่า ตลอดหนึ่งสัปดาห์เนี่ยครับเขาใช้เวลาศึกษาอย่างจริงจังในรูปแบบของการเล่น
หาเทคนิคต่างเปิดอินเทอร์เน็ตดูทิวเทอเรียลโน่นนี่นั่น
วิเคราะห์จุดแข็งประเมินจุดอ่อน ก่อนที่จะ ท้าเลอรอยมาเล่น
ก็พูดง่ายคือนอกในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนอกจากฝึกซ้อมฟุตบอลหรือการรักษาสภาพร่างกายแล้ว
นั่นแหละครับความไม่ธรรมดาของคีเลียนเอ็มบัปเป้ไม่ได้เก่งแค่ใน ไม่ได้เก่งแค่ในสนามนะครับ
เรื่องของเกมฟุตบอลหรือเกมบาสเขาก็เอกอุไม่แพ้กัน
สิ่งที่ทำให้เอ็มบาเป้สุดยอดถ้าจะให้สรุปแบบสั้นนะครับ
ก็คือว่าเขาเป็นนักเตะที่มีแรงจูงใจอันแรงกล้านะครับ
มีบุคลิกของความไม่ยอมแพ้มีความสามารถที่อยู่ภายในอย่างเต็มเปี่ยม
นะครับนอกจากนี้แล้วยังมีเรื่องของการได้รับการสนับสนุนที่ดีมากจากครอบครัว
อาจกล่าวได้ว่าครอบครัวคือรากฐานที่สำคัญที่ทำให้เอ็มบาเป้พัฒนาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงครับเพราะว่ามีการสืบสอบถึงวิธีการเลี้ยงดูเอ็มพับเป้ของครอบครัวครับ
ก็ต้องบอกว่าเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลของเอ็มบาเป้เนี่ยถูกครอบครัววางเอาไว้อย่างดี
แล้วก็ให้อยู่ในกรอบไม่นอกรู่นอกทางแม้แต่นิดเดียว มีการเอาใจใส่อย่างเต็มเปี่ยม
คุณพ่อของเอ็มบัปเป้ครับเขาชื่อว่าวิลฟรีดเอ็มบัปเป้ครับผม
ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเขาก็คงเป็นอดีตนักฟุตบอลแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบตัวทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นเมืองหรือเป็นอะไรแต่ว่าอยู่แถบชานเมืองของปารีสนะครับ
น่าจะแบบเป็นเมืองเล็กอะไรอย่างนี้
เขามีคุณพ่อเป็นโค้ชนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ฟังว่าครับ
มันเกิดอะไรขึ้นกับระหว่างพ่อลูกเดี๋ยวผมจะอธิบายครับ
ก็คือว่าเอ็มบับเป้เนี่ยครับ
อยากที่จะเป็นนักฟุตบอลตั้งแต่อายุประมาณ สองถึงสาม ขวบ
อันนี้จากคำคำพูดของพ่อเขานะครับ เอ็มบัปเป้บอกมาตลอดครับ
เอ็มบาเป้ผู้ลูกบอกว่ามาตลอดว่าเขาอยากเล่นฟุตบอลมาก
เพียงแต่ว่าคุณวิลฟรีดเอ็มบัปเป้เนี่ย
ยังไม่เร่งรีบที่จะสอนเรื่องฟุตบอลให้กับลูก
เขาอยากเห็นครับว่าเอ็มบาเป้ผู้ลูกเนี่ย
มีแพชชั่นในการเป็นนักฟุตบอลมากน้อยแค่ไหน
จนกระทั่งมาถึงจุดที่ประมาณประมาณสี่ห้าขวบเนี่ย
เหมือนว่าวิลฟิตเอ็มบาเป้เห็นแล้วครับว่า
คิริยันลูกชายของเขาเนี่ยอยากเป็นนักฟุตบอลจริง
ก็เลยเริ่มเทรนด์ให้อย่างจริงจังเลย
โดยมีกฎนะครับมีกฎเป็นกฎตายตัวเลยว่า
ระหว่างเอ็มบาเป้คนพ่อและคนลูกจะมีสถานะ
อืม อืม
ก่อนที่จะกลับมาที่บ้านก็คือจะเปลี่ยนสภาพสถานะไปเป็นพ่อลูกตามปกติ
อืม

จะรู้ว่าวิลฟรีดและคีรียันเนี่ยเป็นพ่อลูกกันก็คือผ่านมาแล้วประมาณปีครึ่ง

คือในด้านหนึ่งมันก็มันก็คือพวกความแฟร์ด้วยแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แบบลูกตัวเอง
มาก่อนใครอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีความแฟร์

เอ็มบัปเป้ผู้ลูกคีริยันเนี่ยคือไม่เคยเรียกโค้ชว่าพ่อ
ก็คือเรียกโค้ชโค้ชมาตลอด
ส่วนทางวิลฟรีดเอ็มบาเป้ก็เรียกไม่ได้เรียกเป็นลูกก็เรียกเป็น เรียกคิริยันนี่แหละ นะครับ อืม
จนจนวันหนึ่งเนี่ยคุณแม่คุณแม่ของเอ็มบาเป้ก็คือเฟซ่าลามารีเอ็มบาเป้เนี่ยมารับ
แล้วก็เหมือนน่าจะน่าจะหลุดปากออกมาครับว่าเผลอเรียกว่าพ่อ
จนทำให้ทุกคนภายในทีมเลยรู้กันว่าอ๋อ

ก็เรียกว่าพ่อและแม่เป็นนักกีฬาอาชีพ
ในส่วนของคุณแม่ครับเขาจะทำหน้าที่ดูแลภาพลักษณ์ต่าง

เอเย่นจำนวนมากเนี่ยก็คือใช้เรื่องของเงิน
เรื่องของคำมั่นสัญญาโน่นนี่นั่นต่าง

ตามที่ทางครอบครัวเขาวางเอาไว้นะครับ

สัญญงสัญญาต่างแล้วก็คุณแม่ก็ทำหน้าที่ดูแล
ในเรื่องของการสกรีนสิ่งที่อยู่นอกเหนือขอบเขตสนามฟุตบอล
ให้กับคีเรียนเอ็มบาเป้นะครับ
ได้รับการสนับสนุนอย่างดีแบบขนาดนี้

แล้วก็ในช่วงที่เอ็มบาเป้ดังเป็นผู้แตกสุดครับ
ก็คือช่วงจบฟุตบอลโลกสองพันสิบแปดที่รัสเซียครับ
เพราะว่าปีนั้นฝรั่งเศสเป็นแชมป์โลกนะครับ
ว่ากัน ว่าครับมีแบรนด์สินค้าจากทั่วทุกมุมโลกครับอ่าอ่า
กว่าสองร้อยแบรนด์ครับสองร้อยแบรนด์ครับ
ติดต่อมาที่เอ็มบับเป้ครับก็คือติดต่อมาผ่านทางคุณแม่นี่แหละ
แต่สิ่งที่คุณแม่เฟซ่าแล้วก็ทนายของครอบครัวครับ
ทำอย่างแข็งขันเข้มข้นก็คือการสกรีน ทุกแบรนด์ที่เข้ามาครับ
คือเขาไม่ได้เลือกแบบเห็นเงินแล้วเลือกเห็นแล้วเงินไม่

จนหนึ่งในสองร้อยแบรนด์ที่เข้ามาแล้วผ่านด่านคุณแม่แล้วก็ทนาย
เป็นนาฬิกาชื่อดังเลย
ซึ่ง กว่า จะ ผ่าน ด่าน อ่า นาฬิกา High end แบรนด์ หนึ่งเลยแหละ
ใช่ใช่ระดับแพงมากครับ
กว่าที่แบรนด์เนี่ยจะทะลุผ่านครอบครัวบัปเป้มาได้เนี่ย

คุยกันมาเป็นหลักปีนะครับ

ก่อนที่จะเซ็นสัญญาเป็นเป็นพันธมิตรร่วมกันอย่างเป็นทางการเนี่ย
โดยที่ครอบครัวเอ็มบาเป้ครับ
ไปคุยกับช่างทำนาฬิกา

เนาะมันก็เกรดเดียวกันน่ะคือนั่นขนาด แบบแบรนด์ที่แข็ง แข็งแรง เกรดเดียวกันครับเกรดเดียวกัน

ยังต้องสกรีนขนาดนี้เออเว้ย ใช่ครับ

ครับไนกี้ อันนี้ก็เห็นได้ชัด
เรื่องของฟุตบอลทางโดยตรงอยู่แล้วนะครับ
คือ ผมก็ไม่รู้มีความรู้ภาษาฝรั่งเศสมากนักนะครับ
ฟุตบอลพร้อมมาก คือใครเข้าไปเนี่ยคือ เรียกว่าได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่
นะครับก็คือเป็นสถาบันที่ปั้นนักฟุตบอลโดยตรงเลย

แล้วก็มีเรื่องของความเข้มงวดนะครับ
พูดง่ายคือ อาทั้งห้าตัวก็คือความเคารพ กฎ ความเข้มงวดประสิทธิภาพและเสียงหัวเราะ อ่า
โดยที่สถาบันแห่งนี้ครับไม่ใช่นักเตะทุกคนจะได้รับการเชื้อเชิญ
คือไม่ใช่ไม่ใช่แค่เสียเงินแล้วเข้าไปสถาบัน ของแคลร์ฟองตังอันนี้ไม่ได้
แล้วก็ได้ลงสนามครั้งแรกในช่วงปี สองพันสิบห้า หรือก็คือตอนอายุ สิบเจ็ด ปี

ใช่ก็เรียกว่าฝีเท้ามันสุดตีนะครับ

ผลักดันลูกชายอย่างเต็มที่เลยก็เหมือนว่าแบบ
เหมือนให้ลาให้ลาไปดูแลลูกได้เลยครับ
ซึ่งเห็นได้ที่ผมเล่าแต่ตอนต้นว่าครอบครัวนี้เขาดูแลอย่างเต็มที่จริงๆอะนะครับ
ตอนนั้นเขาอยู่ทีมสิบเจ็ดปีใช่ไหมครับ
มีเทรนเนอร์ที่ชื่อว่า ผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อเขาถูกไหม
คือ เวลาลุกก็ลุกไปแต่ว่าเกมรับเนี่ยคุณต้องลงมาช่วยช่วยเพื่อนร่วมทีมด้วย

ต้องลงมาช่วยเล่นเก็บรับด้วย
เพราะว่าเรื่องเกมรับก็เป็นเรื่องที่สำคัญของนักฟุตบอลเหมือนกัน
เพื่อที่จะให้เป็นนักฟุตบอลที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้

ก็อย่างที่เล่าไปครับก็คือเขาอยู่กับทีมชุดเยาวชนเพียงแค่สองปีเท่านั้นนะครับ

คือจริงตอนแรกสคริปต์มันจะจบที่ประมาณนี้
แต่ว่าหาข้อมูลไปเรื่อยจนไปเจอครับ
จนไปเจอเรื่องอีกประมาณสองสามเรื่องด้วยกันครับ

มันมีข้อเสนอจำนวนมากของทีมชั้นนำระดับยุโรป อยากดึงเอ็มบัปเป้ไปร่วมทีม อืม อ่า
เพียงแต่ว่าตอนนั้นโมนาโกมีเทคนิคอลไดเรคเตอร์หรือว่าผู้อำนวยการฟุตบอลแล้วกันครับ
เขาชื่อว่าหลุยคัมโปส อืมหลุยคัมโปสเนี่ยครับเป็นคนที่มีประสบการณ์เรื่องของฟุตบอลอย่าง ข้น เขาเคยทำงานร่วมกับ
คริสเตียโนโรนัลโดมาก่อน เขาบอกกับคุณแม่ครับคุณแม่เฟซ่าเนี่ยครับว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอ่า
อยากที่จะให้เอ็มบาเป้อยู่กับโมนาโกต่อไปอย่าเพิ่งรีบย้ายไป อยู่กับทีมที่ใหญ่กว่าโมนาโกมันเร็วเกินไป
สำหรับเด็กคนนี้ เขาให้เหตุผลด้วยครับว่าการที่เอ็มบัปเป้อยู่กับโมนาโกต่อไปจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด
เพราะนี่จะส่งผลดีต่อฝีเท้าของคิริยาน ถ้าหากเขา รีบไปอยู่กับทีมใหญ่เร็วเกินไป อ่า
มันจะไม่ใช่เรื่องดีกับเขาเพราะทีมใหญ่

เพียงแต่ว่าเขาก็อยู่กับทีมไปอีกประมาณหนึ่งปี
แล้วก็ย้ายไปร่วมทีมแบบแปลกประหลาด

นะครับ อืม ด้วยค่าตัวเท่าไหร่ครับ
การย้ายทีมตอนนั้นค่าตัวเพียวเนี่ยน่าจะประมาณ๑๔๕ล้านยูโร
แล้วก็มีแอดออน ใช่มี add-on อีกสามสิบห้าล้านก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ ตีกลมๆก็หนึ่งร้อยแปดสิบล้านยูโร ด้วยเด็ก อายุแค่นั้นนะ อืม
ซึ่งตอนนี้ แอดออนน่าจะยังทำไม่สำเร็จมั้งครับ
ผมว่าแอดออนเนี่ยมันน่าจะรวมไปถึงไอ้บัลลงดอร์ด้วยแน่

เขารู้ว่าถ้าเขาไปตอนเนี้ย

โดยที่เขาก็ยืนกับเนมานั่นแหละ
เพราะว่าเนมากับเขาก็ย้ายมาพร้อมแทบจะพร้อมๆกันเลย

อันนี้ขอเล่าเรื่องที่ใหม่
ใหม่สักหน่อยครับเพราะว่าเพิ่งผ่าน มาสัปดาห์เดียวก็คือ อืม
รอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับ
เกมนี้ผมไม่ได้ดูแต่ว่า
ดูไฮไลท์ตอนหลังดูเต็มเกมแหละตอนหลัง นะครับ

บางช็อตที่แบบเขาควรจะทุ่มเทกว่านี้ทำไม วันนี้เมซี่มันเหนื่อยวะ
ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แก่แล้วแก่แล้ว ในเกม เออใช่ก็จะสามห้าละ เออ
แต่ว่ามันเจอมัดริดมันน่าจะมี energy ที่มากกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ
ก็คือว่า ในเกมเนี่ย คนที่ยิงประตูชัยครับ
นาทีเก้าสิบบวกสี่ก็คือเอ็มบัปเป้ซึ่งเป็นการ ยิงที่สวยงาม
แล้วก็สะท้อนถึงความสามารถเฉพาะตัวของเอ็มบาเป้มาก
ก็คือการแหวกนักเตะแบบพวกเอแดมิลิเตาลูคัสวาเกส
แล้วก็ในช่วงตลอดเก้าสิบนาทีเนี่ย
เขาสามารถทำให้แบ็คขวาระดับทีมชาติสเปนอย่างดานี่กาบาคาวอะหัวหมุน หลัง หักไม่รู้กี่รอบแล้วครับอืม อืม
ก็เป็นเหตุผลที่เข้าใจได้เลยครับว่าทำไมมัดวิดถึงอยากได้เอ็มบัปเป้มากเหลือเกิน
ดูแค่ฟอร์มวันนี้ ค่าตัว หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านที่เรอัลมาดริดเคยเสนอไปช่วงซัมเมอร์เนี่ย
ถูกไปเลย ถูกไปเลย ถูกมากแบบเอ็มบัปเป้เล่นจนแบบอืม อืม
กองหลังเรอัลมาดริดเล่นสู้ไม่ได้ครับ
จุดประเด็นสำคัญของของเรื่องนี้มันอยู่ที่หลังจบเกมครับ
ก็คือว่ามีนักข่าวเขาไปถามครับว่าอนาคตของเอ็มบาเป้เป็นอย่างไรตอนนี้
เขาเขาก็ตอบกลับมาว่าครับตัวของเอ็มบาเป้เนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องของอนาคต
ใดทั้งสิ้นนะครับตอนนี้ผมกำลังเล่นให้กับ
ปารีสแซงต์แชร์กแมงหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดของโลก นักข่าวก็ถามต่อไปครับว่า
การเจอกับเรอัลมาดริดเนี่ยมีอิทธิพลใดกับตัวเอ็มบาเป้ไหม
เขาก็ตอบกลับมาว่าคำตอบก็คือไม่มีตอนนี้ผมยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลย
ผมกำลังทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วค่อยมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในซีซั่นหน้า
แทงกักชิบหายเลย อืม ตอบไม่ได้คิดแต่ว่าคิดมาแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่ ตอบว่าไม่คิดแต่จริงๆคิดแล้ว
ผมผมเชื่อว่าเขาตัดสินใจอนาคตเรียบร้อยแล้ว ใช่คิดมาแล้วแบบนี้เนาะ
คำตอบแบบเนี้ย แล้วคำตอบเนี่ยเหมือนรู้ตอบตอบเหมือนรู้ว่าจะถูกถามด้วย
คือเป็นการเตรียมคำตอบไว้แบบเป๊ะเลย อืม ใช่ใช่ใช่ นะครับ มันมีข้อมูลอีกข้อมูลชุดหนึ่ง
ผมไปเจอมาโดยบังเอิญครับเขาบอกว่าคนนี้เป็นแหล่งข่าว
ก่อนที่จะอำลาทีมวงเล็บปิด
อ่า อืม เอาให้ได้เอาให้ได้ก่อนไป อ่า
ก่อนไป มีข่าวกับลิเวอร์พูลอยู่นะ โอ้ยลิเวอร์พูลจะ
ก็ใช่ไงมันขำตรงนี้แหละ
คือมันมีข่าวนะมันมีข่าวบอกว่าเนี่ย คือถ้า
เพราะว่าอายุเขาน้อยกว่าเยอะ
วันนี้ก็ ก็รอ รอดูกัน
คือลงไปแทนใครก็ได้แต่ตำแหน่งหลักก็จะเป็นหน้าเป้า
เมื่อคืนเมื่อคืนเล่นหน้าเป้าได้เนียนตามากบอกเลยว่า
เป็นหน้าเป้าแต่แต่แต่มีมีมีการแบบลงมาลงมาเล่นบอล หน้าเขตโทษบ้าง
แต่ว่าก็ ก็ไม่ได้เป็นหน้าเป้าแบบแท้เราก็จะดูดูออกเหมือน
มันจะไม่ได้ยืนค้ำขนาดนั้นแต่ก็แต่ก็ไม่ไม่ได้ลงมาล้วงลูกเองขนาดนั้น
น่า สนใจ น่าสนใจเล่นเล่นเล่นค่อนข้างดีกว่าที่คิดไว้ อืมอืมอืม
คือจริงก็คิดไปแล้วว่าดีแหละ
แต่เมื่อคืนได้ดูเต็มๆเออให้เขาเล่นแล้วเล่นได้เหมือนเหมือนอยู่ลิเวอร์พูลมาเป็นแบบสองสามปีแล้วอะ
ทั้งที่เพิ่งเล่นประมาณสองเกมใช่ป่ะ
ใช่เนี่ยไม่ถึงสองอาทิตย์เองมั้งสิบกว่าวันอะ
ใช่ ใช่เพิ่ง ย้ายมาเอง โอ้โหเล่น ได้เล่น ได้ดีเล่นได้ดี ดีดี
ปาดหน้าสเปอร์ไปด้วยนะ ใช่
เพราะว่าเพราะว่าลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่ทีมที่เงินเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วด้วยเนาะ
เงินเยอะนะแต่ขี้เหนียว อ่าขี้เหนียว
ขี้เหนียวอะใช้คำว่าขี้เหนียวดีกว่า คือถ้าวัน เออ
เหตุใน การที่จำเป็นต้องมีน้อยลงอืม
ก่อนที่จะจบ episode นี้ไปครับผมแถมให้อีกหนึ่งประเด็นสั้นครับ
คำตอบของเรื่องนี้ผมไปเจอมาก็คือว่าเขาให้คำตอบครับว่า
อันที่จริงแล้วเนี่ย ประเทศฝรั่งเศสยังไม่มีมรดกด้านฟุตบอลที่เข้มข้นเมื่อเทียบกับประเทศเยอรมนีอังกฤษหรืออิตาลี อ๋อ

แล้วถ้าเราไปดูทีมอื่นในลีกเอิงครับจะเห็นได้ว่ามันก็มีทีมระดับหลักหนึ่งร้อยปีก็จริง
เช่นมักเซย ชีลงแดงบอกโดแซงเอเตียน แรนซ์ พวกนี้ในยุคหลักร้อยปี
อย่างโมนาโกก็ยังไม่ถึงครับโมนาโกเพียงแค่ เก้าสิบเจ็ด ปีเท่านั้น อืมใกล้แล้ว

สิ่งที่เขาบอกว่ามรดกจริงๆของฝรั่งเศสมันไม่ใช่เรื่องฟุตบอลแต่เป็น เรื่องของอาหารครับผมอื ม
เค อ่าอ่าอ่า เพราะฉะนั้น การการอินกับ ฟุตบอลมันมันเลยมันเลยน้อยกว่าอยู่แล้วเนาะใช่ เราจึงอือฮึ

ฟุตบอลฝรั่งเศสถือเป็นวัฒนธรรมใหม่
ที่กำลังก่อร่างสร้างตัว
ซึ่งคงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจนัก
ถ้าหากนักเตะที่มาจากปารีเซียงหรือปารีสเนี่ย
ขลังมันความขลังมันต่างกัน

บ้านเราอะเนี่ยสมมตินักเตะไทยลีก
แล้ว อยากไปเล่นมันก็อยากไปเล่นญี่ปุ่นอยากไปเล่นเกาหลีไง
เพราะว่าวัฒนธรรมฟุตบอลมันยังไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นนะ
มันก็ เข้าใจได้ในเรื่องนี้

ผมก็ยังไม่มีทีมบอลไทยที่เชียร์จริงเลย
ยังหาทีมเชียร์ไม่ได้ด้วยเออเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมฟุตบอลที่มันยังไม่เข้มข้น

ถ้าเราเราลองย้อนกลับไปดูว่า
คุณผู้ฟังถ้าคุณผู้ฟังยังไม่มีทีมเชียร์ในไทยลีกอย่างจริงจัง
นั่นแหละคือสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ในประเทศฝรั่งเศส
ดูได้แต่อาจจะไม่ได้ไม่ได้รู้สึก เป็นคลั่งไคล้ใช่ไหม
เพียงแต่ว่าอีกห้าสิบปีข้างหน้าเนี่ย
ความเป็นวัฒนธรรมฟุตบอลคนที่เป็นเด็กปารีสแท้เนี่ย
เช่นเดียวกับฟุตบอลไทยบ้านเราก็คือถึงจุดนึงเนี่ย
เริ่มมีความแสดง
ความเป็นตัวตนผ่านทางทีมฟุตบอลมากขึ้น
นะครับ คือคือนึกง่ายสมมุตินะสมมุตินะพี่บอย
สมมุติว่าวันนี้พี่เป็นคนปารีสโดยกำเนิด
มันน่าจะเป็นอารมณ์อารมณ์เดียวกันอย่างนั้นแหละ

ถ้าใครเคยไปปารีสเนี่ยบางทีจะเห็นได้ว่า
คนที่ใส่เสื้อบอลอะเขาไม่
เขาที่เป็นคนฝรั่งเศสนะเขาไม่ได้ใส่แค่เสื้อของปารีสแซงต์แชร์กแมง

น่าจะโดนกระทืบได้ง่ายๆด้วย
อันนี้ไม่นับไม่นับถึงย่านบางย่านในในกรุงโรมนะครับ
มันก็จะมีโซนที่แบบ โซนสเกาเซอร์
อ่า จบ โซนเอเวอร์โตเนียนอ่า อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ อ่า มันชัด มันชัดเจนเหมือนกัน
อันนี้มันก็วน มันเหมือนจะเข้มข้นพอๆกันนะ

เป็นเคาน์เจอร์ที่แบบฝังลากมาเกินกว่าร้อยปีแล้ว
เพียงแต่ว่าบอลฝรั่งเศสมันยังไม่ถึงจุดนั้นแค่นั้นเอง

มันคือการสนับสนุนและการ

ดูแลอย่างถูกต้องจากครอบครัวมาตั้งแต่ต้นเลย ใช่ใช่

คือโอเคครอบครัวอื่นใดเนี่ยเขาอาจจะสนับสนุน
มีการคิดแล้ว เอ่อ วางอย่างเป็นแบบแผน อืม

ยิ่งทำให้แบบทุกอย่างมันดูมันดูโกรธไปหมดเลยอะ

อยากจะเป็นนักฟุตบอลแล้วก็บอกพ่อลบเล้าพ่อ

อืม อืม

ซึ่ง ข้อมูลชุดนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก

นักเตะคนเดียวแต่ได้เห็นมุมมองค่อนข้างเยอะ

อย่างที่พี่บอยพูดไปเมื่อกี้

พอเจอข้อมูลแล้วแบบมันสนุกมากจนแบบ

ผมว่ามันยังมีข้อมูลบางอย่างที่แบบผมยังหาไม่เจอ
แต่แบบเฮ้ยแต่แค่นี้มันก็โอเคแล้วนะอะไรอย่างนี้
ด้วยด้วยกรอบเวลาที่เราเราค่อนข้างจำกัด

อืม นะครับ อ่า เออ
จะประมาณนี้ไหมพี่บอยของเอ็มบัปเป้น่าจะหมดประมาณ นี้ถูกไหม เออ ก็เป็น ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ

ค่อนข้างไม่ได้มีไม่ได้มีเรื่องที่จะรู้สึกว่าเอ๊ะหรือหยิบยกมาเห็นต่างหรืออะไร
ค่อนข้างไป ไปลื่นเพราะว่าด้วยข้อมูลด้วยทุกอย่างมันค่อนข้างจะ เรียบเรียงได้ดีด้วยแหละ
อันนี้ก็ต้องชมพี่บอยเรื่องการเรียบเรียงแล้วก็ด้วยตัวข้อมูลเขาเองอะมันก็ดูน่าสนใจแล้วดูดูเป็นโกรทไปหมดเลยอะ
ไม่ค่อยมีมีตัวที่เป็นแบบ อิชชู แปลกๆสำหรับตัวเขาเนาะ เออดีดี ก็ ก็ถ้าเกิด ใช่ครับ
ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาได้เป็นหนึ่ง หนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกเนาะไม่ว่าจะแทนเมสซี่หรือโรนัลโดที่ที่เราพูดกัน
ไม่ ไม่ ไม่แปลกที่ที่ ที่วันนั้นเขาจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เรื่องราวของเขาก็จะเป็นหนึ่ง จะเรียกได้ว่าอะไรเดี๋ยว อืม
เป็นหนังที่สนุกเรื่องหนึ่งอะ ว่าวันหนึ่งเขาถึงจุดจุดสำเร็จตรงนั้นอะ เออเพราะว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้ได้มาโดยที่แบบฟลุกอะ
มัน มันดูแล้ว มันมีเหตุ มีผลในการ ในการที่ถ้าเด็กคนนี้อยู่ๆวันหนึ่งจะโตเป็นแบบ เจ้าของบัลลงดอร์สักปีหนึ่ง จริงจริงจริง
ซึ่ง คิดว่า คงไม่ปีเดียวอะ ถ้าเกิด ดูจาก ฟอร์มตอนกันตอนนี้แล้วก็คนในรอบเขาเรียกอะไรอะ สัก ครั้งหนึ่งเออ
เด็กในเจนเดียวๆกันเนี่ย น่าจะยังไม่มีแล้วก็คิดว่าเขาน่าจะ เก็บได้เยอะอยู่ในช่วงที่เขา ท็อปฟอร์มสุดๆ อืม
ซึ่งไม่รู้ว่า เขาจะไปตกอยู่ทีมไหนด้วยนะอันนั้นก็อาจจะเป็นหนึ่งปัจจัย ในการในการในการ ใช่ใช่
ในการแบบ คว้าบอลลงดอร์ของเขาด้วย
ปีนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ปีนี้ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยแต่ปีนี้พี่พี่เมียกลับมามันช่วงท้าย
แล้วก็ รู้สึกว่าก็ ไม่ได้ปิดประตูตายซะทีเดียว

แต่ก็ยังรู้สึกว่า เอ้ย มันก็ มันก็มีโอกาส

ช่วงช่วงนั้นเป็นช่วงที่

มันคือโค้งสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกแล้ว

แม่งจะมันมากในวันที่เจอกัน
ได้ไม่ได้ ไม่รู้ อะแต่รู้สึกว่าเออเออมันมันมันน่าจะขับเคี่ยวกันสนุกขึ้นรอดูเหมือนกัน
จากที่แบบโหตามหกแต้มมันมันโอกาสเป็นไปได้น้อยอะ
แต่นี่พอเหลือสามแต้มมันก็ทำให้แบบเออ สนุกขึ้น
คือถ้าเป็น ทีมอื่นอะความกดดันมันจะมันจะสูงกว่านี้แล้วล่ะอืม

เขาโฮดิ้งเรื่องนี้ไหวอยู่แล้วไงเออ ใช่ใช่

สนุกดีเสียดายเอา จริงนะฤดูกาลนี้เท่าที่ถึงตอนเนี้ย ใช่

คือถ้าถ้าเชลซีไม่เป๋ไปช่วงช่วงหนึ่งอะ
ช่วงโควิด ช่วงโควิด การ การ

ตามเหมือนจะสิบแต้มแล้วมั้งตอนเนี้ย
ก็ไม่เป็นไรเชลซีเขาได้สโมสรโลกแล้วเขาก็
แล้วไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อว่าแบบ ทีมอย่างเชลซีจะขึ้นมาได้เป็น

นั่นแหละก็บอล พรีเมียร์ก็ลุ้นกันต่อไป

จากที่ตอนแรกดูแล้วซิตี้จะแบเบอร์ก็ยังมีความสนุกสนานให้ให้บี้กันอยู่
รวมถึงท็อปโฟร์ก็ยังมันแน่นอน
นาทีนี้ มีลุ้นมีลุ้นกันมากกว่ามากกว่าห้าหกทีมอะ ใช่
อยู่ตรงนั้นน่ะเบียดกัน เบียดกันมันแล้วยิ่งเนี่ยยิ่งสเปอร์ไปกลับมาชนะแล้วด้วยเนี่ย
ตรงนั้น ท้ายตาราง ท้ายตารางก็มัน สนุกครับแล้วแล้วช่วงสัปดาห์
เบอร์ลี่ก็อยู่ก็โหดขึ้นมา
อ่าเบอร์ลี่ก็โหดแต่ ท้ายตารางค่อนข้าง ชัดเจน แหละแต่ว่า มันจะมีนิวคาสเซิลก็ ก็ พอไหวนะ
มันจะมีนิวคัสเซิลมีเอเวอร์ตันที่ที่เราต้องมาช่วยกันลุ้นว่า

ต้องบอกว่า อันนี้เราอัดเราอัดหลังจากเกมที่เซาแธมป์ตันชนะ ก็

โอ้โห สุดยอดว่ะซาแธมตันสุดยอดมาก
โดยเฉพาะออริโอโรเมอูเล่นแบบโคตรโคตรดีเก่งมากแบบ

บอลพรีเมียร์ลีกต่อไปแล้วก็ติดตามพวกเราด้วย
มาวันเดียว กับบอลทุกวันเสาร์บ่ายสอง ครับผม
ฟังเราก่อนแล้วค่อยไปดูบอลต่อช่วงกลางคืน

ตามช่องทางที่ ฟังอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะ
แล้วก็ช่องทางการฟังพอดแคสต์นะ
เราก็ service ไปครบนะครับแล้วแต่
ใครถนัดแพลตฟอร์มไหนแล้วกัน
เป็นธรรมเนียมของเราไปแล้วการสปอย

มีตั้งแต่ ทีมชื่อดังในเยอรมัน
มีทั้งกองหน้าชื่อดังของพรีเมอร์ลีก
มีอดีตนักเตะ
นักเตะสำคัญ
ในยุคเริ่มต้นของพรีเมอร์ลีกอีกคนนึง

แบบเยอะมากจนแบบยังยังคิดไม่ออกว่าจะเลือกใครดีครับผม

นี้แบบเยอะมากครับเยอะมากเยอะมากครับ

ไม่บอกไม่บอกเดี๋ยวเผื่อเผื่อว่ากัน

ก็สนุกดีแต่ว่าก็ เดี๋ยวเดี๋ยื วพี่บอย ว่าไปตามสเต็ปของเราแล้วกัน อ ม
อีพีนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไหมเนาะเราก็ทำเป็นเล่นไปเหมือนจะไม่ได้ยาวมาก ประมาณนี้ครับ
ที่เหลือก็เริ่มเป็น ของพวก เราแล้ว เรื่องบ่น อ่า คุยกันหลังเกมคุยกันหลังเกมคุยกันหลัง เกม
อี พี นี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละพี่บอยเนาะ
แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี ที่สามสิบ นะว่าจะเป็นเรื่องอะไร
ตามที่เราบอกกันไปนะครับก็ยังไงก็สำหรับวันนี้ก็ หมดเวลาแล้วนะ
เจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับผม
สต์เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที